แข่งขันนะครับของสโมสรแกนโดล่าที่เราติดตามข่าวกันนะครับ
แข่งขันรายการที่เกาหลีนะครับก็เตรียมความพร้อมในการลงแข่งขันแบบ
ตันเยาวชนครับโดยนายพรศักดิ์กันฤทธิ์
ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารต่างประเทศของสโมสรเกโรล่าก็บอกนะครับว่า
กีฬาเริ่มจะชินกับสภาพอากาศที่หนาวติดลบแล้ว ซึ่งก็จะลงแข่งนะครับ
รอบแรกวันนี้ประกอบไปด้วยอาชิตยาโพวานนท์มือวางอันดับห้า
ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นยูสิบเก้าแล้วก็สุรสิทธิ์อารีบารมีกุล
มือวางอันดับเจ็ด กับทางวรพบชื่นค้านะครับ
อันดับหกในประเภทชายเดี่ยวรุ่นยูสิบเก้า ไปดูการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนครับ
จัดเป็นปีที่สามแล้วนะครับไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิป
ไฮไลท์อยู่ที่การวิ่งบนสะพานข้ามแม่น้ำแควครับสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของ
จังหวัดกาญจนบุรีก็มีนักวิ่งเข้าร่วม เจ็ดพัน คนครับแบ่งเป็นสามระยะนะครับ
คือฮาฟมาราทอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรมินิมาราทอนนะครับ
สิบจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ฟันรัน หกจุดห้า กิโลเมตรครับ สุดท้ายแล้วนะครับ
นัทธวุฒิอินนุ่มในวัย ยี่สิบสี่ ปีจากชลบุรีก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกในประเภทฮาล์ฟมาราธอนครับ
หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีสามสิบสองวินาทีรับเงินรางวัล แปดพัน บาท
สสนะครับแล้วก็สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย
จัดงานเดินวิ่งมหากุศลครับนครธนมินิมาราธอนครั้งที่ สิบเอ็ด
บนเส้นทางธรรมชาติบางขุนเทียนและก็ชายทะเลนะครับ
ภายใต้แนวคิดวิ่งด้วยใจไปด้วยกันก็มีนักวิ่งเข้าร่วม สามพันห้าร้อย คนครับ
งานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้กับประชาชนหันมาดูแลสุขภาพ
ซึ่งจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตรวมถึงการเจ็บป่วยจากโรคหัวใจ
แล้วก็หลอดเลือดในทางอ้อมส่วนรายได้ครับ
หลังจากที่หากค่าใช้จ่ายจากการจัดงานจะมอบให้กับองค์กรการกุศล ทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งครับ